วันนี้กองทัพเรือสหรัฐก็ร่วมฝึกผสมกับกองทัพเรือไทย

พร้อมกับนำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์มาร่วมฝึกด้วย
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านปราบเรือดำน้ำ
ก่อนที่ในต้นเดือนหน้าไทยมีกำหนดจะฝึกร่วมกับกองทัพเรือของจีน
ทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐฝึกผสมร่วม
เพื่อทดสอบขีดความสามารถของกองเรือไทยในการปราบเรือดำน้ำ
และพัฒนาความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือของสองประเทศ

เป็นผู้บัญชาการกองเรือฝึกกองเรือยุทธการ
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน
สำหรับการฝึกในครั้งนี้ก็มีทั้งการฝึกความพร้อมปฏิบัติการทางทะเล
เช่นการวางแผนบริหารพื้นที่ร่วมกันระหว่างเรือผิวน้ำ
แลกเปลี่ยนความรู้ความชำนาญของผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือดำน้ำ
และประสานการปฏิบัติการปราบเรือดำน้ำ
โดยปีนี้กองทัพเรือสหรัฐได้นำเรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศ
เข้ามาร่วมฝึกในครั้งนี้ด้วยครับ